กลับมาในช่วงนี้กินอะไรกันดีน้องใบตอง กินข้าวหลามดีกว่า
หลามต้องไปชนบุรีหนองมนต์ ไม่ได้ไม่ได้ข้าวหลามไปชลบุรีหนองมนไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เขามีข้าวหลามหลากหลายรูปแบบใช่แล้วที่ดิฉันจะพาไปกินเนี่ยนะ
หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้กินปีนี้
อีกทีปีหน้าเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปทานข้าวหลามที่บ้านนาหมอศรี
จังหวัดสงขลาค่ะ ดูวิธีการทำกันหน่อยสิแตกต่างจากข้าวหลามหนองมนมากนะ
นี่ฉันจะบอกให้นี่คือกลุ่มแม่บ้านบ้านนาหมอศรีนะคะในอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
ร่วมกันสืบสานแล้วก็อนุรักษ์การทำข้าวหลามนาหมอศรีซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชาวนาหมอศรีเลย
มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนี่เห็นไหมมีวิธีการทำที่แตกต่างจากข้าวหลามทั่วๆไปนะ ครับ
และที่สำคัญมีให้กินเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น โอ้โหปีเดียวกินได้ครั้งเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะในงานบุญทอดกระถิ่นของชาวนาหมอศรีที่เขาทำสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
ยาวนานหลายรุ่นกว่าร้อยปีเลยนะคะเป็นข้าวหลามแบบสูตรโบราณเลย
นับตั้งแต่เริ่มตั้งหมู่บ้านเลยค่ะซึ่งทุกบ้านเนี่ยก็จะต้องทำข้าวหลามมาเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมพิธีทอดกฐินที่วัดนาทวี
นอกเหนือจากอาหารขาวหวานชนิดอื่นๆมาดูวัตถุดิบในการทำข้าวหลามหน่อยก็จะมีกระบอกไม้ไผ่
มีใบยี่เล็ด ใช่ใบยี่เล็ดจะต้องใส่เข้าไปข้างใน ใบยี่เล็ดเหรอ
ซึ่งเป็นสูตรเด็ดในการทำข้าวหลามนาหมอสีเลยเขาบอกว่าใบยี่เล็ดเนี่ยนะเป็นพืชเฉพาะถิ่นคล้ายกับต้นข่า
แต่ใบของเขาจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่าหลังจากนั้นนำข้าวเหนียวดิบไปแช่น้ำ
แล้วก็ทำน้ำกะทิแยกกันไว้นะคะ ส่วนการทำเนี่ยเริ่มจากเตรียมกระบอกไม้ไผ่ยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ
แล้วก็นำใบยี่เล็ดผ่าครึ่งมาม้วนกับไม้ไผ่แล้วยัดใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ ครับ
ให้ช่วงก้านของใบยี่เล็ดเนี่ยโผล่ออกมาด้านนอกนิดนึง
แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวกับน้ำกะทิลงไปก็นำไปย่างค่ะย่างด้วยไฟอ่อนอ่อนนะคะ
ในกองถ่านย่างราวครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
ก็จะได้ข้าวหลามนาหมอสีร้อนหอมอร่อยน่ารับประทานหน้าตาแบบนี้ออกมา
น้องใบตองใช่เห็นแบบนี้เหมือนเคยเคยอ่านเคยดูมาก่อนนะ ใช่แล้วใช่แล้ว
เราเคยเห็นกันมาแล้วเป็นข้าวหลามชักพรุษ อ๋อข้าวหลามชักพรุษ
ใช่ก็คือไอ้ตรงใบยี่เล็ดเนี่ยเขาเอาไว้ดึงข้าวหลามออกมา ใช่
ข้าวหลามมันจะไม่ติดไอ้ตัวกระบอกไม้ไผ่ไงแล้วออกมาเป็นบ้องเลย ครับ
ซึ่งการทำข้าวหลามนาหมอศรีก็จะมีเพียงปีละหนึ่งครั้งในช่วงทอดกฐินที่วัดนาทวีนะคะ
ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอย่างที่บอกไปในวันกฐินก็จะมีญาติพี่น้องเดินทางมาร่วมพิธี
แม่บ้านทุกหลังคาเรือนก็จะมีการรวมตัวกันทำข้าวหลามนาหมอศรี
ตามจำนวนของพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาทำบุญนั่นเอง ครับ
ปีหนึ่งทานได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ก็เป็นเมนูที่ช่วยคลายร้อนในช่วงหน้าหนาวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวปีหน้ามาทานกันใหม่ปีนี้หมดแล้วอดกินจ้า ใครที่พลาดไปรอใหม่ปีหน้านะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดินทางมาจนถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับ ใช่ค่ะวันนี้
ความส่งมาทักทายกันเยอะมากเลยนะคะ
อย่าลืมนะเราเปลี่ยนเวลาแล้วนะคุณผู้ชมติดตามกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสามจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ ครับผม
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์ในอาทิตย์หน้า ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ย้ำกันหน่อยเจอกัน ค่ะ
ข่าวเช้านี้เจอกันถึงสามคนนะมีผมชนะคุณน้องใบตองแล้วก็คุณนิวนาวอีกคนนึงนะ
ส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วล่ะสวัสดีครับ